ความเป็นศิลปินนะคะ ปกติเราเป็นนักแสดงเวทีของเราคือหน้าหน้ากล้องหน้าจอก็ นานๆ
จะได้ขึ้นเวทีดีค่ะ สนุก ค่ะก็มีมีครบทุกอย่างค่ะ ได้เต้น ได้โชว์แสดงแบบว่า women power ได้ร้องเพลง เพลงที่แบบร้องยาก แล้วก็ได้ได้ทำหลาย ๆ อย่าง ค่ะ เรียก ว่าฉีก character ไปเลยทีเดียว เห็นว่า ช่วงซ้อม
เป็นช่วงที่ยาย่าแบบเดินทางไปต่างประเทศเยอะพี่ณเดชน์ก็ชม
ใช่ค่ะเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่ซ้อมน้อยที่สุดในชีวิตค่ะ

หนูว่าเกินที่เขาคาดไว้ด้วยเหมือนกันค่ะ อืม
คือพี่เขาเต้นร้อง สามสิบ กว่าเพลง อืม
ซึ่งเวลาเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะไปกว่าหนูสักเท่าไหร่ค่ะ
แต่เขาก็เต็มที่หนูว่าโอ้ยเก่งมาก
เบื้องหลังช่วงที่เขาฝึกซ้อมมีแบบว่าเป๋ๆท้อๆบ้างไหมคะ

หนูว่าไม่นะคะ อืม จะจะเหนื่อย

แต่บนเวทีก็คือทำคนโสดตายกันไปทั้งฮอลล์

มันเป็นคำพูดที่เหมือนแบบแฟนๆทั่วไป

นอกสคริปต์ค่ะไม่ไม่มีสคริปต์ค่ะ

อย่างที่เขาบอกรักที่รักของผมเนี่ยนะ เขาบอกที่รักของผม เขาไม่ได้บอกรักสักหน่อย ก็ก็

ไม่ได้พูดกันออกสื่ออะไร
เพราะว่าแบบมาจากความรู้สึกล้วนๆเลยไม่มีสคริปต์เลย ใช่ค่ะ
อยู่แล้วค่ะใช่ ว่าอะไรที่ย่าพูดออกมามาจากใจหมดเลย ใช่ เออ ระหว่างที่

ก็ไม่คิดว่าว่าจะว่าจะพูดได้ขนาดนั้นกัน

ทุกวันหรือเปล่า มีแล้ว

บางทีก็ บางทีก็เรียกหนูว่าไอ้อ้วนอะไรอย่างเงี้ย แฟนๆก็มีเรียก

ใช่ค่ะ เรียกว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้ไหม อืม

ทั้งคู่รู้สึกสบายใจมากขึ้น
ในคอนเสิร์ตว่าเหมือนงานแต่งบรรยากาศหลายๆอย่างวิดีโอหรือว่าชุดหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยเอ่อเพลงสุดท้ายอะค่ะ เหมือน อืม
เขาเขาวาดวาดภาพไว้ให้เหมือนแบบเป็นเป็นบทเออเป็นบทสรุปว่าอะไรสุดท้าย
ความรักก็สมบูรณ์แบบ
มองออกไปหนูมองใครไม่ไม่ เห็นเลย ค่ะ ไฟเข้าหน้าพอดี เอ อไฟ เข้าหน้าพอดี

กระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องโชว์ มีนิดนึงนิดนึง

ก็จริงๆสำสำหรับย่านะคะในในความเป็นนักแสดง
ก็รู้สึกว่าชีวิตนักแสดงของเราถ้าเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆ
เราได้ลองอะไรใหม่ ๆ เราก็จะได้รู้ค่ะว่า
อะไรที่เราทำแล้ว work อะไรที่เราสื่อออกมาแล้วมันไม่ work
ซึ่งสำหรับย่าผู้ชมเป็นเหมือนผู้ปกครอง คนหนึ่งเลยค่ะ
คือเขาจะคอยบอกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแล้วก็จะคอยสอนเราไปค่ะ
คือถ้าคนได้ไปดูจริงๆอะค่ะ มันมีลำดับการเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนถึงท้าย
คือมันเป็นโชว์ที่สมบูรณ์แบบตามเนื้อเพลง
ก็ใครที่ดูแต่ภาพนิ่งก็อาจจะตกใจกันนิดนึง

อืมไม่ไม่เพราะว่าหนูรู้ว่าคอนเสิร์ตตรงนั้นค่ะ
หมายความว่าเราไม่ได้อัดเทปมา ขาย อ่า

เพราะว่าหนูกลับมาแล้วหนูซ้อมแล้วก็ขึ้นเลย อ่า

เลยรู้สึกว่าเอ่อมันคือการแสดงที่ที่เราพร้อมที่จะทำได้เต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ ส่วนตัวย

เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเขาคือผู้ปกครองค่ะเราต้องฟังเขาค่ะ
เราทำการแสดงทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนดูค่ะ
ก็มันจะมีกลุ่มบางกลุ่มที่ไม่ชอบเลย มีบางกลุ่มที่ที่ดูแล้วอะอาจจะฟิน อืม
แล้วก็บางคนที่ดูเป็นศิลปะอย่างเดียวเลยค่ะ ซึ่งหนูก็ฟังทุกกลุ่มเลยค่ะ
ก็ นานๆทีจะเซ็กซี่ขนาดนี้ก็ก็นานๆเลยค่ะ ไม่ไม่ทำบ่อยแน่นอนอยู่แล้ว
แต่คำพูดหลายๆอย่างไม่ได้บั่นทอนเราใช่ไหมคะเพราะว่าคอมเมนต์ค่อนข้างแบบ
ก็แรงบางบางอันก็แรงค่ะ ก็ก็เอามาฟังค่ะ หนูว่าหนูว่ามันควรจะต้องฟังค่ะ
ว่า audience ของเรา target ของเราเขาชอบแบบไหน ค่ะบนโซเชียลก็มีการแบบว่า

ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องลองดูค่ะ
เราเป็นเราเป็นนักแสดงเราเป็นศิลปินก็ลองดูค่ะ

งค่ะมันคือการแสดง ไม่ไม่แต่ย่าทราบใช่ไหมคะว่าเขาให้แบบว่าสื่อเก็บภาพ อ๋อ อ๋อเออ

ก็คือแบบ ก็ หนูว่าหนูว่ามันคือการเติบโต อ่า
ทั้งตัวย่าเองแล้วก็การเป็นนักแสดงของย่าด้วยค่ะ
มันก็จะแบบโตขึ้นในระดับหนึ่ง
เราก็ได้เรียนรู้ว่าอะไร work อะไรไม่ work

พี่แบร์ได้คุยบ้าง คุย
ในระดับหนึ่งเขาน่าจะยังไม่ไม่
เขาน่าจะ ไม่ไหวอยู่ตอนนี้

มันก็คือการแสดงอันหนึ่ง ที่ เหมาะกับผม อ่าโอ เคนะแม่ปาว่ายังไงบ้าง

ตอนหนูลงเครื่องแล้วหนูขึ้นคอนเสิร์ต
เพราะฉะนั้นแม่จะไม่ได้ดูอยู่แล้ว
แต่ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะคือหนูมั่นใจกับทีม
แล้วก็รู้สึกปลอดภัยกับคนที่กำลังแสดงด้วย

หนูว่าหนูเอาไม่อยู่เท่าณเดชน์ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าก็ก็สนุกค่ะ
ได้ทำห้าเพลงนี้ก็สนุกดีค่ะ